จำคดีบุกโรงพยาบาลของกลุ่มวัยรุ่นกันได้ไหมฮะที่สมุทรประการ

เพิ่งเกิดมาแล้วก็ร้อนแรงนะครับ
แล้วก็กลุ่มวัยรุ่นก็ถูกจับ
แล้วก็ตั้งข้อหาต่างนานาไปนะครับ
ข้อหาสำคัญก็คือบุกรุกสถานที่
แล้วก็ทำร้ายร่างกายมีทั้งทำร้ายร่างกายคุณหมอพยาบาลอะไรเนี่ยนะฮะ
แต่ว่ามีอีกหนึ่งข้อหาเพราะว่าสืบเรื่องของต้นต่อ
เกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะครับ
เพราะว่าคนที่ทำให้เรื่องกลายเป็นเหตุกลายเป็นประเด็น
เพราะว่าเหมือนจะเอายาเสพติดไปแลกของในพื้นที่ชุมชนซอยโรงเหล็ก

ดังนั้นเมื่อวานนี้เขาเลยมีการเปิดปฏิบัติการ

เปิดปฏิบัติการในการปราบปรามยาเสพติดในพื้นที่
ไปดูปฏิบัติการกันสักหน่อยนะฮะ
ออกมาเดินออกมา นะครับ
เห็นไหมฮะว่าปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่โอ้โห
เขาก็เหมือนมีอาวุธครบมือนะแล้วก็มีเจ้าหน้าที่เนี่ย
เต็มที่เลยนะครับในการที่จะ ปฏิบัติการ
ดูแลพื้นที่ภาคหนึ่งพื้นที่เป้าหมาย

หรือว่าซอยโรงเหล็กหรือในพื้นที่อำเภอพระประแดง
จังหวัดสมุทรปราการหรือว่าซอยเปรมฤทัยเจ็ด เก้า แล้วก็สิบ
ที่เมื่อวานเข้าไปตรวจสอบเท่านั้น
แต่จริงจะตรวจค้นพื้นที่เป้าหมายทั้งจังหวัดเลย
เขาบอกแบบนี้คือต้องปราบปรามเรื่องของยาเสพติดทั้งจังหวัดเลยนะครับ
ก็เป็นชุดปฏิบัติการพิเศษปราบภัยบรีอริสัตรูภาย
ของกองบัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งเขาก็เข้าไปตรวจค้นพื้นที่เป้าหมายครับ
โดยสามารถควบคุมตัวชายสองคนที่อ้างว่าเป็นน้าของนายออส
โดยนายออสเป็นใครสำคัญแค่ไหน
นายออสมหาวงนี่ฉายาเขานะ

ถ้าคุณผู้ชมติดตามข่าวคดีบุกโรงพยาบาล

คือแก๊งวัดมหาวงกับแก๊งซอยโรงเหล็ก
ใช่นะครับนี่ครับอันนี้เป็นน้าของนายออส

นายออสเป็นผู้มีอิทธิพลในพื้นที่
เป็นหนึ่งในเป้าหมายสำคัญของทางเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ
ภายหลังมีการสอบสวนชายทั้งสองคนเสร็จ
ก็รับสาภาพเพียงว่าเกี่ยวข้องกับยาเสพติดจริง

และไม่ได้เกี่ยวข้องกับกลุ่มวัยรุ่น
บุกไปตีกันในโรงพยาบาลนะครับ
จากการตรวจค้นบ้านไม่พบยาเสพติดครับ

แล้วก็โทรศัพท์มือถือของนายหวัง
ที่มีข้อมูลรายละเอียดการสั่งซื้อยาเสพติดเท่านั้นเอง
นะครับนายหวังก็เป็นน้าของนายออสนะฮะ
ขณะการเข้าไปตรวจค้นนั้นพบว่า
นายออสมหาวงหัวหน้าแก๊งมหาวงเนี่ย

ก็เลยหลบหนีไปก่อนหน้านี้
ในเบื้องต้นพบของกลางที่มีอื่นด้วยก็คือกัญชาบางส่วน
กระดาษม้วนที่เป็นอุปกรณ์ในการเสพ
มีเครื่องชั่งแล้วก็ถุงพลาสติกใส
ที่เชื่อว่าน่าจะถูกใช้ในการแบ่งยา
เพื่อจำหน่ายนะครับแต่ทีนี้เจ้าหน้าที่บอกว่า
นายออสหลบหนีไปแล้วน่าจะเอายาเสพติดไปซุกซ่อนอะไรด้วย
ก็ต้องตามตัวต่อนะครับขณะที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ลงพื้นที่ซ้ำอีกรอบในชุมชนวัดมหาวงศ์แล้วก็ชุมชนซอยโรงเหล็ก
ชาวบ้านต่างบอกว่ากลุ่มวัยรุ่นที่เข้าไปก่อเหตุในโรงพยาบาลเนี่ย
ไม่ใช่คนในชุมชนมหาวง คือคือจริงๆเอาก็ต้องให้ความยุติธรรมกับชาวบ้านนะ อ้าว
เพราะว่าพอ ออกไปเป็นข่าวใหญ่ข่าวโตซอยวัดมหาวงเอ่ยซอยโรงเหล็กเอ่ย
เขาก็เสียชื่อเสียง นะฮะเพราะเขาก็มีคนดี นะครับแต่กลุ่มบางคนอาจจะเป็นกลุ่มไม่ดีเลยเนี่ย อืม ค่ะ
ชาวบ้านก็บอกว่านี่แหละครับคนที่ไปบุกโรงพยาบาลไม่ใช่คนในชุมชนมหาวง
หลังเกิดเหตุชาวบ้านถูกเหมารวมกลายเป็นว่าโอ้โหทั้งชุมชนมีแต่คนไม่ดี
มีแต่คนไปข้องเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งผิดกฎหมายทั้งที่จริงแล้ว
คนในชุมชนก็คือคนปกติ ทั่วไปเขาไม่ได้มีคนที่ทำผิดซะทุกคนไป
ใช่ครับคนดีคนเลวมันมีอยู่ในสังคมเหมือนกันนะฮะแต่ว่าคนในชุมชนก็เป็นคนหาเช้ากินค่ำ
เป็นคนธรรมดาไม่ได้ไปรู้เรื่องความขัดแย้งของวัยรุ่นพวกนี้เลย
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับยาเสพติดทุกคนนะครับส่วนในซอยโรงเหล็กเนี่ยเขาก็มีความคิดความเห็นเหมือนกัน นะ ค่ะ
ทีมข่าวเข้าไปสำรวจก็พบว่าที่ทางเข้าบ้านของกลุ่มวัยรุ่น
ที่มีเรื่องชกต่อยกันทะเลาะวิวาดกันแล้วก็แทงกันเนี่ยนะฮะ
มีการนำป้ายมาติดที่ทางเข้าเลยห้ามบุคคลภายนอกเข้ามาโดยเด็ดขาด
ทีมข่าวไปพูดคุยกับป้าของนายบอล
ซึ่งเป็นคนที่ได้รับบาดเจ็บคนหนึ่งนะครับ
ซึ่งเราก็สอบถามไปถึงเรื่อง
การต้องชดใช้ค่าเสียหายให้โรงพยาบาลทั้งสองแห่ง
กว่า สี่ ล้านบาทค่าเครื่องไม้เครื่องมืออะไรนะ
ทางครอบครัวจะจัดการอย่างไร
ทางครอบครัวบอกว่า ยังไม่ได้ตกลงจ่าย
เพราะอยากให้ทางฝ่ายมหาวงมาร่วมจ่ายด้วยนะครับ
เพราะว่าเข้ามาร่วมวิวาสร่วมกัน
หากจะให้ชดใช้ก็ต้องช่วยกันชดใช้
จึงต้องรอการเจรจากันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ

แล้วก็ปฏิบัติการอย่างที่บอกนะครับ
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งบอกว่า
ไม่ใช่เฉพาะในซอยต่างที่เป็นเป้าหมายหลัก
แต่ว่าทั้งจังหวัดแหละฮะทั้งพื้นที่ภาคหนึ่งเลย
ก็จะดูแลจัดการให้ปราศจากเรื่องของยาเสพติด
ซึ่งเป็นต้นต่อของปัญหาทั้งหมดนะครับ